ส่วนเรื่องของคดีอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวออสเตรเลียนะคะ ซึ่งก็เป็นสมาชิกของกลุ่มขี่บิ๊กไบค์
เพราะว่าทางผู้ตายนั้นถูกทางการออสเตรเลีย ระบุให้เป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติดแล้วก็การค้าอาวุธด้วยนะคะ
ทำให้ทางกลุ่มบิ๊กไบท์ก็ต้องมีการพิจารณาเข้มงวดในการที่จะรับสมาชิกใหม่มากขึ้น
ส่วนทางด้านของตำรวจเมืองพัทยานะคะ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมจัดระเบียบทำทะเบียนประวัติข้อมูลของชาวต่างชาติ
เพื่อให้สะดวกต่อการต่อยอดในการทำงาน
ติดตามจากรายงานของคุณดารินหอวัฒนากุลกันค่ะ
คนไทยและชาวต่างชาติในเมืองพัทยาที่ชื่นชอบการขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์
ซึ่งถือเป็นกลุ่มผู้นิยมขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีสาขาอยู่ใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศ
เริ่มต้นจากกลุ่มทหารผ่านศึกที่กลับจากสงครามโลกครั้งที่สอง
โหยหาชีวิตที่เล้าใจและมิตรภาพ

ก่อนขยายจำนวนสมาชิกไปทั่วโลก
ถึงวันนี้มีไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย คน
มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมรุนแรง
ทั้งการค้าอาวุธและยาเสพติด
ขณะที่ในประเทศไทย กลุ่มเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
ถ้าเป็น member ก็ ประมาณ สิบสอง คนครับ
เสียชีวิตไปหนึ่ง ก็เหลือแค่สิบเอ็ดคน
เครือข่ายน่าจะมีหลักหลักร้อยครับ
อย่างของกลุ่มของทางพญาเองเนี่ย

แล้วก็เข้าร่วมงานของกลุ่มต่างที่ได้รับเชิญมา
ถ้าใครละเมิดหรือว่าทำ

หลังนายเวนชไนเดอร์นักธุรกิจชาวออสเตรเลียหนึ่งในสมาชิก
ถูกเพื่อนชาวออสเตรเลียอุ้มฆ่า
ขณะที่ทางการออสเตรเลียแจ้งเตือนก่อนหน้านี้ว่า
นายเวนชไนเดอร์เป็นบุคคลต้องเฝ้าระวังจากพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ
และต้องสงสัยว่าผัวพันกับยาเสพติดและการค้าอาวุธ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ภาพลักษณ์ของกลุ่มถูกมองในด้านลบ
จนต้องทบทวนและเพิ่มความเข้มงวดขั้นตอนการดูแลและรับสมาชิก
โดยเฉพาะที่เป็นชาวต่างชาติ
ย้ายจากออสเตรเลียมาอยู่ไทย
เขาสามารถย้ายมาได้เลยถ้าแต่ละประเทศไหนตกลง

ผมอยากบอกว่า คุณ
คนหมู่มาก มันไม่เหมือนกันทุกคน
แต่ละคนหน้าที่การงานก็แตกต่างกัน
บางคนมีครอบครัวบางคนเป็นเพย์บอย
บางคน อยู่ในสิ่งที่ ที่สังคมไม่ยอมรับ

คือมันมีหลายรูปแบบอะครับ
ต่อไปเราต้องควบคุมส่วนคนที่อยู่ต่างประเทศ

ยื่นความจำนงว่าอยากย้ายมาอยู่

คุณมีเมียเหรอคุณต้องการอะไร
หรือว่าคุณอยากจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายในอนาคต

จากคนไทยซึ่งสืบได้รู้ง่ายกว่า
พัทยามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาแต่ละปี

การอยู่รวมกันของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ทำให้บางส่วนฉวยโอกาสก่อคดีอาทยากรรม
ข้อมูลจากศูนย์ป้องกันและปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ

พฤติกรรมของแก๊งคนร้ายในเมืองท่องเที่ยวมี แปด กลุ่มประเทศ
อาศัยประโยชน์จากการอยู่ในพื้นที่เป็นเวลานาน
เช่นแก๊งชาวเยอรมันมีพฤติกรรมค้ายาเสพติด
ส่งหญิงไทยค้าประเวณี ฟอกเงิน
แก๊งชาวรัสเซียมีผลประโยชน์ธุรกิจผิดกฎหมาย
และขัดแย้งในกลุ่มเดียวกันเอง
แต่หลังเจ้าหน้าที่เร่งปราบปรามอาธิกรรมต่างชาติอย่างจริงจัง
ทำให้กลุ่มแก๊งเหล่านี้ลดน้อยลง

ซึ่งแฝงตัวมาก่อเหตุในลักษณะของการฟอกเงิน

เจ้าหน้าที่ได้ประสานข้อมูลกับตำรวจสากล
ตรวจสอบและติดตามมาโดยตลอด
รวมถึงที่เป็นบุคคลเฝ้าระวังด้วย

ก็จะมีนโยบายตรวจสอบนักท่องเที่ยว
ที่มาอาศัยอยู่ในเมืองไทยนานๆ

แล้วก็ตรวจสอบความอยู่ของวีซ่า

ถ้ามีการอยู่เกินหรือมีพฤติกรรม

เพื่อเป็นแนวทางใน การสืบสวน
แล้วก็เป็นข้อมูลการก่อเหตุอาชญากรรม

ช่วยให้ตำรวจควบคุมแก๊งอาชญากรข้ามชาติ

หากได้รับความร่วมมือจากประชาชน
ในการช่วยกันให้เบาะแสหรือข้อมูล
เพื่อให้ปัญหาอาธิกรรมข้ามชาติ
ที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน